ทีนี้ไปดูเรื่องราวที่ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นรังไม่ดี
เพราะว่ามีสารเจ้าพ่อเสือที่กำแพงเพชร
คือมีคนที่ไม่หวังดีครับไปจุดทูปไหว้
แต่เวลาเอาทูบปักเนี่ยปักกับหัว
ที่จุดเนี่ยปักเอาไว้ไม่ให้มันมีควันขึ้นมา
แล้วก็ไปกลับด้านของเทวรูปเอาหน้าเทวรูปเนี่ย
หันเข้าหากำแพง เขากลัวว่ามันจะเกิดอาเพศ ทำไมอะ

ลองดีกับสารเจ้าพ่อเสือทำให้มันเกิดอาเภษกับชุมชนหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็ไม่สบายใจต้องพากันไปขอขมากันยกใหญ่เลยทีเดียว
ไปดูกันหน่อยว่าเขาทำยังไงนะครับ
มันเป็นเหตุการณ์ความผิดปกติที่มันเกิดขึ้น
คุณผู้ชมเกิดขึ้นในศาลเจ้าพ่อเสือ
ตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชรนะฮะเนี่ยครับ
เป็นสารที่หลายคนเขาเคารพนับถือศักดิ์สิทธิ์มาก
เทวรูปในสารศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือกราบไห้

ลักษณะเอาหน้าหันเข้าผนังทั้งสองด้านนะครับ
เทวรูปองค์แรกมีการนำกล่องทูบไปครอบเอาไว้ด้วย
ส่วนเทวรูปองค์ที่สองมีกระดาษทองไหว้เจ้า
วางทับองค์เทวรูปนะครับเนี่ย

ยังมีการนำทูบกลับหัวไปปักลงบนกระถางทูบ
แล้วก็ใช้บุหรี่ที่จุดสูบแล้วเนี่ย

ส่วนกระถางสำหรับการจุดทูปไหว้เจ้า
ซึ่งเป็นกระถานหลักสำหรับใช้ในพิธีสำคัญ

มีการเอาเท่าผงจากทูบกระจัดกระจายโรยเต็มไปหมดเลยครับ
คนเห็นก็ตกใจว่าคนทำเขาต้องการอะไร
ทีนี้จากการสำรวจของคนที่ดูแลสารเจ้ายังพบว่า
มีร่องรอยของการนำหมึกสีดำไปเขียนเป็นอักษรจีน
ไว้ที่ขาโต๊ะที่วางของสำหรับการถวายเจ้าพ่อ
รวมทั้งไปเขียนที่เทวรูปทุกองค์ในศาลเจ้า
ก็มีการนำแป้งสีขาวไปเจิมที่บริเวณที่หน้าของเทวรูปด้วย

เหมือนเป็นการลงอัคระ เหมือนเป็นการสะกดอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ทราบเหมือนกันลงเออ
ทีนี้นายมรุ่งฟ้าศรีบุญภูลศุกร์ชาวบ้านที่เห็น
เขาบอกว่าเขาเห็นคนต้องสงสัยครับ
มาไหว้ขอพรเรื่องการงานแล้วก็นำผลไม้มาถวายเจ้าพ่อ
เมื่อช่วงบ่ายของวันพุธที่ผ่านมา
แต่จังหวะที่กำลังจะกลับออกมาเห็นชายร่างใหญ่ขับรถเก๋งสภาพเก่าสีครีม
ไม่ทราบทะเบียนไม่ทราบยี่ห้อไปจอด
แล้วก็มีการเปิดฝากระโปรงรถแล้วก็มีท่าทีแปลกดูมีพิรุษ

ไม่รู้ยี่ห้อนะคะแต่เป็นเป็นรถเก๋งรุ่นเก่าๆสีไข่ไข่

ตอนแรกจะเลี้ยวเข้ามาในศาลแล้วคราวนี้พอเห็นเราก็หักหัวออก
ซึ่งเราจำทะเบียนรถไม่ได้แต่เป็นผู้ชายตัวใหญ่
เราก็รู้สึกผิดสังเกตเนาะ
เราก็กลัวไปคนเดียวด้วยไงก็เลยว่ารีบบอก
เจ้าพ่อเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะก็เลยรีบลาของแล้วก็กลับมาเลย
ทีนี้นะร่างทรงประจำสารเจ้าพ่อเสือนะก็บอกว่ามีการประทับร่างทรงนะ
แล้วก็ทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายบอกว่ามีคนมาทำพิธี
มีคนมาทำพิธีจะนำเจ้าพ่อเสือไปอยู่ที่อื่น
เหมือนแบบเอาร่างเอาจิตวิญญาณของท่านย้ายไปที่อื่นนะฮะ
แต่ว่าไม่สามารถทำได้สำเร็จแล้วก็ยังบอกให้นำหุ่นเทวรูปที่ถูกมือมืดเจิมเนี่ยเอาไปทิ้งด้วยนะ

ขณะที่นายวีนัสสันติสำราญวิลัยผู้ดูแลสารเจ้าพ่อเสือก็ยอมรับว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
และลูกศิษย์เองศรัทธานับถือมากก็พากันวิตกกังวลว่าจะเกิดอาเภษอะไรขึ้นในพื้นที่หรือเปล่า
หลังจากนี้นะฮะก็จะมีการทำพิธีขอขมาแล้วก็อัญเชิญเจ้าพ่อเสือเนี่ยกลับไปสู่ศาลตามเดิม
พร้อมทั้งให้ช่างมาติดกล้องวงจรปิดด้วยป้องกันคนที่ไม่หวังดีไปทำอะไรแบบนี้อีกนะครับ
ก็ไม่รู้ว่ามาทำหวังต้องการอะไรกันแน่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน